จริงหลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วกับความสำเร็จของทีมชาติไทย
กับการเป็นแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ

ปิดฉากไปเมื่อวานนะติดตามบรรยากาศกันหน่อยครับ ครับ
เกมคู่สำคัญนั่นคือคู่หลังนี่แหละครับ
การเข้าชิงของทีมชาติไทยที่ผ่านเกาหลีเหนือมาได้ สามศูนย์ นะครับ
ในเกมนัดแรกที่ถือเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ
ที่เบรารูสก็เอาชนะจุดโทษ
บูกิน่าฟาโซมาได้ สามต่อศูนย์ จากเสมอในเวลา เก้าสิบ นาทีไป ศูนย์ศูนย์ ครับ
เบียรุสทีมอันดับเจ็ดสิบเอ็ดของโลกนะครับ
แฟนบอลประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คนโอกาสของทีมไทยเนี่ยนะครับ
ขออภัยของทางเบลารูสนะครับ

พิรพัฒน์โนชยาได้ เลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงจังหวะนี้ยังติดเซฟ
ช่วงแรกไทยทำได้ดีในจังหวะสวนกลับนะครับ ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเบรารุสเขาก็เลือกให้ตั้งรับนะครับ

โอกาสอีกครั้งหนึ่งธีรทรโยนให้กับไอศักดิ์ไกรสอนได้มงนะครับ
จังหวะล้มไปนี่เจ็บแผลเก่านะครับจากต้นเกมข้อศอกลงไปแล้วถลอกนะครับ
กับการเข้าปะทะกับผู้เล่นของเบรารุส
รวมถึงธีรเทพวิโนไทยด้วยนะครับ

ที่เบอารุสก็ส่งตัวหลักลงไปในช่วงท้ายเหมือนกัน

ฟรีคลิกจากธิริพันธ์พ่วงจันทร์ก็ได้เร็วที่สุดเหมือนกันครับ

ไทยก็พยายามที่จะยิงประตูให้ได้นะครับ

และฮีโร่ของเกมก็คือกวินธรรมสัจจานันท

ในการโดดซีเรียทำให้ไทยเข้าชิง

กลายเป็นแชมป์สมัยที่สิบห้านะครับ ครับ
ลุ้นกันแทบไม่หายใจนะตอนยิง
โอ้โหจุดโทษนี่มันเป็นเรื่องของจิตใจจริงนะ
ทั้งคนที่ชมอยู่ทางบ้านแฟนบอลในสนามก็ลุ้น

นี่เขาบอกว่าคนยิงโดยเฉพาะพวกดาวดังต่างนี่มาตายเพราะลูกโทษเยอะแล้วนะ

แต่ว่าลูกโทษมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว
ถ้าเลือกมุมแล้วเนี่ยยิงไม่เข้า
ก็ยังดีกว่าลังเลที่จะเปลี่ยนมุมกระทันหัน

แชมป์ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับอย่างเป็นทางการในรายการ
ที่เป็นการแข่งขันโทรนาเมนต์ของรายวัชนะครับ

กวินรับบทบาทกัปตันทีมในการ
รับถ้วยพระราชทานนะครับในครั้งนี้
ส่วนอันดับสามนั้นเป็นบูกิน่าฟาโซนะครับ

ในเวลาเก้าสิบนาที สามสามครับ

ชนะไปเจ็ดประตูต่อหก

ช่วยทีมได้ในยุคที่เราต้องการเกมรับที่ดี
แล้วเขาก็เป็นหัวใจในแนวรับที่สุดยอดจริงนะครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ได้ครับผม

โค้ชคนรวมถึงแฟนบอลทุกคนที่ให้กำลังใจเราตลอด หล่อเลยนะ

จากข้อมูลของสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกว่ากวินเป็นกัปตันทีมคนแรกนะครับ
ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับในรอบ สี่สิบเก้า ปีของถ้วยนี้นะครับ
การคว้าแชมป์ครั้งนี้สมัยที่สิบห้าของทีมไทยนะครับ
แต่ว่ายังอยู่อันดับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหมือนเดิมก็รอการจัดอันดับใหม่แล้วคะแนนนี้เนี่ยจะถูกไปทบในรอบคะแนน สี่ ปี เฉลี่ยในปีต่อไปก็ทำให้อันดับของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ครับ
จากการที่บอกว่าถ้าเกิดสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับก็จะวิ่งห้ารอบเป็นการแก้บนที่ราชมังคลากีฬาสถาน
จะทำได้ไม่ดีเท่ากับกองกลางอาชีพทั่วไปอะไร
เพราะว่าผมไม่ใช่กองกลางอาชีพอะไร
แต่ว่าก็พยายามทำหน้าที่ที่ได้มอบหมายให้ดีที่สุด
แล้วก็ให้มันให้มันออกมาดีที่สุดเลย
ขณะที่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ชื่นชมนักเตะที่สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้
เพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ใหม่นะครับก่อนหน้านี้เราเคยเป็นแชมป์ในรอบเก้าปี
ก็คือแชมป์ครั้งแรกเมื่อปี๒๕๕๙
แล้วว่าครั้งต่อมาเราก็ไม่ได้แชมป์ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้
แต่ว่าครั้งนี้เราทำได้เรากลับมาเป็นแชมป์ในรอบเก้าปี
เมื่อครั้งที่แล้วเราสามารถป้องกันแชมป์ได้

ก็มีการอัดฉีดด้วยบอกว่าทีมชุดนี้จะได้รับเงินอัดฉีด
จำนวน ห้า ล้านบาทจากรายการนี้เลยนะครับในการเป็นแชมป์
ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลยเปิดค้างแต่วันนี้ยาวไปเลย

เดี๋ยวเราจะส่งทีมงานไปเก็บรีโมทของทุกท่านนะครับ